คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องการเมืองกันบ้างครับ
การออกมาชูสามนิ้วของเด็กมัธยมในหลายพื้นที่
เพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ

ท่านนายกบอกว่าโอ๊ยไม่อยากให้เป็นประเด็นหรอก
เชื่อในความบริสุทธิ์ใจของเด็กเขา
แต่ว่าวันนี้นักข่าวไปเจอท่านพลเอกประวิทธิ

ท่านมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้การชูสามนิ้ว

แล้วมันสวม

วายสัตว์ปฏิญาณตนไงลูกเสือ

ในเรื่องนี้บอกว่าก็ห่วงเด็กเหมือนกันนะ
ต้องมีคนสร้างความเข้าใจให้กับเด็ก

สนับสนุนต้องคิดดูให้ดี
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
ก็ไม่อยากให้เป็นประเด็นต่อไปเพราะว่าเห็นในความบริสุทธิ์ใจของเด็ก
เด็กบางส่วนให้ความเห็นมาว่าหากใครไม่ร่วมในการแสดงออก
หรือมีความเห็นต่างก็จะถูกบูลลี่
อยากให้ทุกคนมาพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล
ส่วนที่ถูกรถของอายการอาวุโสขับปาดบนทางด่วนเมื่อวาน
แล้วก็เฉียวชนกันไปเนี่ยยืนยันว่าตัวเองก็ไม่ได้ตกใจเหมือนที่ข่าวเสนอไปหรอก

เชื่อตามที่คนขับรถดังกล่าวเขาชี้แจงมานะเป็นอุบัติเหตุนะครับนะฮะ
ขณะที่เพจที่ใช้ชื่อว่านักเรียนเลวนะฮะ
มีการเชิญชวนให้นักเรียนออกมาร่วมแสดงพลังอีกครั้ง
ที่กระทรวงศึกษาธิการนี่โพสต์นี้นะฮะ
ด้วยการผูกโบขาวให้กระทรวงพร้อมกับไปชูสามนิ้ว
ร้องเพลงชาติแล้วก็เป่านกหวีดไล่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
วันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับ
กระแสการชูสามนิ้วเนี่ยนะยังไม่ได้อยู่แค่เฉพาะกลุ่มนักเรียนเท่านั้นนะครับ
ในโซเชียลก็มีการแชร์ภาพที่อ้างว่าเป็นภาพของครูจากโรงเรียนรัฐแห่งหนึ่ง
พร้อมใจกันชูสามนิ้วเหมือนกันนะนี่ห้องพักครูเลยครับ
เพื่อประกาศจุดยืนยืนข้างนักเรียนทั่วประเทศครับ
ส่วนกรณีที่โลกโซเชียลมีการแชร์คลิปครูและนักเรียนกำลังโต้เถียงกัน
พร้อมข้อความอ้างนะฮะว่าครูกล้าตบหนูเหรอ
ซึ่งคลิปดังกล่าวเนี่ยมีการแชร์แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันอย่างกว้างขวาง
ล่าสุดนายประหยัดไทยเสนนะฮะรองภูมิในการกลุ่มบริหารงานทั่วไป
โรงเรียนสุราชพิทยาก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายเด็กเลย
เป็นภาพที่ตัวเองเนี่ยบอกให้นักเรียนถ้าต้องการแสดงออกทางการเมืองเนี่ย
ไปทำกิจกรรมนอกโรงเรียนอีกทั้งไม่มีการแจ้ง
ขอให้ใช้สถานที่เอาไว้นะซึ่งทางตัวแทนกลุ่มก็เข้าใจ
แล้วก็ไม่ได้มีเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันนะครับ
ขณะที่ในวันนี้นายพานุวัฒน์พันธ์วิชาติกุลสินแสชื่อดัง
ได้เข้าไปปรับฮวงจุ้ยห้องทำงานของนายพัฒนพงศ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานครับที่ตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาลด้วย
แล้วก็ให้สัมภาษณ์ถึงภาพรวมของรัฐบาลหลังมีการปรับคอรมอ
บอกว่ายังยืนยันคำเดิมสินแสว่าอย่างนั้นว่า
ท่านนายกจะอยู่สองสมัยครับถึงแม้จะเป็นปีชงของนายกที่เกิดปีมาเมีย
แต่ว่าโงเห้งดีคางมั่นคงนะฮะเช่นเดียวกันกับพลเอกประวิทธิ
ใบหน้ากรมทำให้สามารถปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมได้
เคลียร์ทุกอย่างได้เอาสินแสเขาว่าอย่างนั้นเอาไปฟังครับ
การเมืองคิดว่าไม่น่ามีอะไรหนักพอปีหน้าไปแล้วพ้นชงของท่านนายกอะ พ้นฮะ
เพียงแต่ว่าปีนี้ชงหลายคนไงที่เมื่อกี้อาจารย์บอกอะ
ทั้งคุณสุริยะทั้งคุณสมศักดิ์พวกแกนนำต่างนั่นแหละ
อยู่ในเคราะห์หมดคุณธรรมนัสก็อยู่ในเคราะห์ถึงได้มีแต่เรื่องที่ผ่านมา
แม่แต่มีเรื่องช่างบังเอิญคุณผู้ชมสินแสมาวันนี้เที่ยงตรงวันนี้
นี่ฮะท้องฟ้าเหนือธรรมเนียบครับเกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกรดขึ้นมาซะอย่างนั้น
จนเริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่แล้วเหมือนกันนะ
แต่แหมพอเห็นแบบนี้ก็ตีความว่าโอ๊ยมันต้องเป็นดั่งที่สินแสเขาพูดไว้หรือเปล่า
อย่างนี้ทำนายดวงของท่านนายกกับท่านประวิทย์ไว้หรือเปล่า
อะไรแบบนี้นะฮะอืม
ก็แล้วแต่หลายคนจะคิดจะเชื่อกันนะคะ